สาเหตุการเสียชีวิตของลูกอะค่ะคือลูกชาย
เนี่ยประสบอุบัติเหตุขาหักต้องผ่าตัดกระดูกครับผ่าตัดเสร็จ
ย้ายไปอยู่ห้องพักฟื้นก็ยังพูดคุยกับพ่อได้ปกติ
อยู่ห้องพักฟื้นได้สิบห้านาทีเสียชีวิตเลย
พ่อบอกอ้าวงงมากเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
นายอดุลจิตมั่นค่ะร้องไห้ตลอดเวลาเลยค่ะคุณผู้ชม
ระหว่างที่รอรับศพนายอดีศรจิตมั่นอายุยี่สิบสองปีลูกชาย
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
คือยังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกชายไป
นำรองเท้าผ้าใบคู่โปรดของลูก
มาถือเอาไว้มากอดเอาไว้ด้วยความคิดถึงค่ะ
นายอดุลเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะคะ

ยนต์ไปชนกับรถบรรทุกเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคม
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
วันนั้นคุณหมอบอกว่ามีบาดแผลฉีกขาดที่ลำไส้สี่จุด
แล้วก็กระดูกขาหักนะคะ
ทำการผ่าตัดซ่อมแซมลำไส้ที่มีบาดแผลทั้งสี่จุด
แล้วระหว่างนั้นพยาบาลได้นำเอกสารมาให้พ่อ
ยินยอมในการผ่าตัดพ่อก็เซ็น
พอลูกผ่าตัดเสร็จนำลูกออกมาจากห้องผ่าตัด
แล้วก็ไปพักฟื้นที่ห้องพักพิเศษของโรงพยาบาล
อาการลูกชายก็ดีขึ้นพูดคุยได้ปกติแล้วนะคะคุณพ่อบอก
ธันวาคมแพทย์ศัลยกรรมกระดูกเข้ามาผ่าตัดกระดูกขาของลูกชาย
ผ่าตัดอีกรอบนึงพอออกมาจากห้องผ่าตัดสิบห้านาทีครับ
เจ้าหน้าที่โทรแจ้งว่าลูกชายพ่ออาการสุดนะ พ่อกับแม่ก็วิ่งไปไปดูที่หน้าห้องผ่าตัด
แพทย์กับพยาบาลกำลังช่วยกันปั๊มหัวใจลูกชายลูกแล้วอะค่ะ สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ ก่อนเข้าห้องผมยังถามว่าไหว
ไหมลูกเขายังยกมือไหวพ่อเปิดแอร์ไว้ให้ผมด้วยเขาไม่บอกผมว่า จะลมยาหรือจะวางเขาเรียกอะไรบล็อกหลังบล็อกอะไรไม่มีใครมาบอกผมถ้าถามผมผมก็ต้องบอกว่ากลัวลูกผมเจ็บ ผมก็ให้ลมยาไปเพราะผมก็ขาผมไม่ได้ผ่ามาไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว ไม่มีใครถามไม่มีอะไร
พ่อก็เลยติดใจสงสัยค่ะผ่าตัดครั้งแรกเรื่องของลำไส้อาการก็ปกติดี
พอมาผ่าตัดเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกขากลายเป็นว่าออกมาจากห้องผ่าตัดสิบห้านาทีแล้วเสียชีวิตเลย
พ่อก็เลยบอกทีมข่าวว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุลูกชายไปดูดวงมาด้วยหมอดูก็ทักนะคะว่ามีเคราะห์ดวงไม่ดี
ลูกชายบอกพ่อว่าเดี๋ยวจะบวชแต่พ่อบอกว่าเรียนให้จบก่อนอีกไม่กี่เดือนก็จบแล้วแล้วค่อยบวช
แต่กลายเป็นว่าลูกชายมาเสียชีวิตซะก่อนนี่คือภาพของลูกชายคุณพ่อก่อนจะเสียชีวิตนะคะ
ก็จะบวชแล้วเขาก็ไปดูดวงดูอะไรเขาดูอะไรกันบอกไม่ดีเราก็จะให้บวชสักเดือน คือตั้งใจใกล้จะได้บวชแล้ววางแผนไว้แล้วใช่ไหมคะ
สาวบอกให้จบแม่เขาบอกให้บวชไปก่อนเลย
ก็นัวเถียงกันอยู่เขาก็มาเสีย
บอกว่าก่อนที่น้องชายจะเข้าห้องผ่าตัดครั้งที่สอง

น้องชายยังบอกเลยว่าไม่ต้องมาเยี่ยมก็ได้ตอนนี้หายแล้ว
พี่ชายก็เลยบอกว่าติดใจค่ะติดใจสงสัยมากในสาเหตุการเสียชีวิต
ติดใจในเรื่องของขั้นตอนการรักษา
ทำไมต้องใช้วิธีบล็อกหลังเพราะว่าน้องชายก็เพิ่งผ่าตัดลำไส้มา
ประเด็นที่๒ก็คือไม่ได้มีญาติคนไหนเซ็นเอกสารยินยอมการผ่าตัดรอบ๒
ในวันที่สิบสี่ธันวาคมด้วย
เราก็ขอคุยกับทีมแพทย์ทางทีมแพทย์
ขอดูเรียลไทม์เอกสารต่างว่าน้องเกิดสาเหตุเกิดจากอะไร
เขาก็แจ้งว่าเกิดจากสาเหตุริ่มเลือดอุดตัน ในหลอดหลอดลมประมาณนี้ครับ
ผมก็บอกว่าแล้วได้มีการตรวจเบื้องต้นประเมิน
ประเมินน้องก่อนไหมตรวจเลือดไหมอะไรไหม
เขาก็บอกว่ามีแต่ไม่เจอ
แต่ว่าพ่อพ่อบอกว่าไม่มีมาหาก่อนที่ห้องมาตรวจก่อนที่ห้องเลย
มารับน้องก็เข็นเข้าไปเลย
แต่พ่อก็จะถามพ่อว่าพ่อได้เซ็นเอกสารก่อนเข้าห้องไหม
พ่อบอกว่าไม่ได้เซ็นหมอมา
หมอมาใช่ไหมครับก็นั่งสรุปกันหมอบอกว่า
ก็เลยสอบถามว่าปกติเราคุยกันไว้ว่าจะลมยา
แต่หมอเลือกวิธีการบล็อกหลัง
ซึ่งบล็อกหลัง บล็อกหลังเนี่ยก็อาจจะให้น้องเสียชีวิตเลยอาจจะ
เขายังไม่ได้ทำการผ่าตัดเลยเหมือนกับเดินยาปุ๊บน้องก็ไปเลย
นี่นะคะก็เป็นการตั้งข้อสังเกต
ของทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เมื่อช่วงเที่ยงค่ะผลการชนะสูตรของสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเบื้องต้น
ออกมาว่าสาเหตุการเสียชีวิตก็คือขาดอากาศหายใจ และน้ำท่วมปอดนะคะ ครับ
ครอบครัวก็ได้นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ญาติญาติเพื่อนมาช่วยกันจัดเตรียมงาน
แม่ของผู้เสียชีวิตค่ะคุณแม่ส้มแป้นจิตมั่น
ร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็อยู่ข้างศพลูกไม่ยอมไปไหน
แล้วแม่ก็พูดตลอดเนี่ยคุณแม่นะคะ คือไม่ให้ผ่าแล้วไม่ให้ผ่าตัดแล้ว
ให้ลูกพิการคือเหมือนกับไม่ต้องผ่าตัดขาแล้วอะ
ให้ลูกพิการดีกว่าให้ลูกตายอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะเพื่อนของผู้ตายนะคะนางสาววิภาวันฟูเฟื่อง
ก็บอกว่านายอนิสรเป็นคนร่าเริงเป็นที่รักของเพื่อน
แล้วก็รักแม่มากด้วยนะคะเนี่ยค่ะสิ่งที่แม่พูดข้างศพลูก
แล้วก็ตัวผู้ตายเองเนี่ยเขาเป็นคนแข็งแรงนะชอบเล่นกีฬาเล่นฟุตบอล
แต่พอรถชนเข้าโรงพยาบาลร่างกายคือซุดไปเลย
เพื่อนก็แปลกใจเหมือนกันที่ทำไมคุณหมอผ่าตัดครั้งที่สอง
ซึ่งมันห่างจากครั้งแรกแค่อาทิตย์เดียวเวลามันใกล้กันมากอะค่ะ
น้องปกติดูทุกอย่าง ปกติดีเลยค่ะ
แค่มาพลาดตรงที่ไปมีอุบัติเหตุใช่ค่ะ
เราก็คิดว่าปกติแล้วเราก็เลย คงไม่เป็นไรหรอกเพราะแค่ผ่าตัดขา
คือน้องจะเป็นคนตั้งใจทำงานค่ะแล้วก็เรียนด้วย
แล้วก็จะมีชอบเตะฟุตบอลนะคะ จะจะชอบออกกำลังกาย
ทีนี้ค่ะก็ต้องรอฟังคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาลด้วยนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นนะคะในแพทย์นนจินดาเวทรองในแพทย์สาธารณสุข
จังหวัดสมุทรปราการก็เลยบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะมาจากความคาดเคลื่อนทางด้านการสื่อสาร
ระหว่างทีมแพทย์และคนไข้อาจจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน
สำหรับการรักษาพยาบาลเป็นไปตามขั้นตอนของทางการแพทย์ทุกขั้นตอน
ส่วนลายเซ็นที่เซ็นยินยอมให้ผ่าตัด เมื่อเช้าได้ให้พ่อของผู้เสียชีวิตดูแล้ว
พ่อก็ยอมรับว่าเป็นลายเซ็นของผู้เสียชีวิตเอง

เขาเป็นผู้ป่วยที่เขายินยอมให้ผ่าตัดตัวเขา
เองแต่ว่าทางญาติบอกว่าญาติไม่ได้มีใครเซ็นเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่คุณหมอเขาก็บอกว่าก็คือตัวคนเจ็บเขาเซ็นเอง

แต่ว่าก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องนี้ให้แน่นอนค่ะ
ส่วนของใบเซ็นยินยอมนะครับ
ในเรื่องของการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลและ
รวมทั้งใบเซ็นยินยอมที่จะรับการผ่าตัด
หรือว่าทำหัตถการในโรงพยาบาลนะครับ
ยืนยันว่าไม่มีเรื่องของการปลอมลายเซ็นนะครับ
แล้วก็ตัวผู้ป่วยนะครับ
ตัวผู้เสียชีวิตเองก็เป็นผู้ที่เซ็นยินยอม
รับการรักษาในโรงพยาบาลรวมทั้งรับการผ่าตัดทั้งสองครั้งเองนะครับ
โดยที่มีญาติก็คือคุณพ่อเนี่ยเป็นเซ็นเป็นพยาน
การสื่อสารนะครับในเรื่องของ การวิธีการเลือก
ในการที่จะดมยาสลบหรือว่าทำการบล็อกหลังนะครับ

อันนี้ก็คือเรื่องที่ที่ต้องหาข้อข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับ

พันธุ์ตำรวจโทปรเมฆมหาธนศิระโรธ
รองผู้กำกับสพบังบ่อก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวจะต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียด

ถ้าผลออกมาบ่งชี้ได้ว่าโรงพยาบาลประมาท
ตำรวจก็จะมีการพิจารณางานในการแจ้งข้อหา
เพื่อดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องรอความชัดเจนจากทางโรงพยาบาลด้วย
ต้องรอผลชนสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ